ขอต้อนรับน้องทัพทิมมัลลิกา
ตอนเป็นโสดใหม่ชีวิตจริงเศร้าไหม
เป็นโสดใหม่ๆชีวิตจริงเศร้าไหมมันก็เศร้าอยู่แล้ว

เน็ตไอดอลทุกวันนี้ถ้าสมมุติเราจะถามกันแบบตรงไปตรงมา
รายได้ต่อเดือนเนี่ยน้อยสุดประมาณเท่าไหร่

รวยมากมีทุกอย่าง

บางคนบอกว่าเข็ดไหมทัพทิมจะตอบว่า

เสาร่วมสุขมีทุกข์เรื่องความรักมีเหตุ
ของการพัดพรากเลิกจบ
เสาร่วมสุขเช่นถูกกระทืบถูกตบตีมีปัญหา
แล้วจบกันแล้วเนี่ยมันจบกันด้วยดีไหม